อุบัติเหตุทางท้องถนนที่เกิดขึ้นนะครับ

ขี่รถเก่งขับรถเก๋งมาแล้วชนกับรถจักรยานยนต์ของตำรวจอาสา
ชนอย่างแรงจนทำให้ตำรวจอาสาเสียชีวิตเลยนะคะ

รีบกลับบ้านเพราะกลัวด่านปิด

หน้าเทศบาลตำบลนาขาบนถนนมิตรภาพอุดรหนองคายขาออกอุดรธานีค่ะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายมนตรีวงดีวัยห้าสิบสองปี
เป็นตำรวจอาสาสพนาขานะคะ
สภาพเนี่ยสวมเครื่องแบบตำรวจอาสาสีดำอยู่เลย
ใกล้กันก็มีรถเก๋งที่มีรอยเฉียวชนบริเวณด้านหน้าขวาจนไฟหน้าขวาแตก
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ในพงหญ้าริมถนนในสภาพที่พังยับเยินด้วย
สอบสวนท้าวิรุณโคตรศรีเมืองวัยยี่สิบเจ็ดปี
ราศดรบ้านโคกสว่างเมืองเวียงคำ
แขวงกำแพงนครประเทศลาวซึ่งเป็นคนขับรถเก่งเล่าให้ฟังค่ะว่า
เขาขับรถข้ามมาทางด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวในอำเภอเมืองหนองคาย
มาติดต่อธุรกิจในอุดรธานี
ธุระก็รีบขับรถมุ่งหน้ากลับบ้านด้วยความเร็ว
เพื่อให้ทันด่านปิดเวลาสี่ทุ่ม
แต่มาชนกับผู้ตายอย่างจังโดยบอกว่าเขาเบรกไม่ทันค่ะ
อย่างที่บอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นตำรวจอาสาหรือว่าตำรวจบ้านโรงพักนาขานะคะ
จะมาทำหน้าที่สายตรวจตามหมู่บ้าน
ซึ่งก่อนเกิดเหตุผู้ตายก็ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
เพื่อนตำรวจอาสาก็ขี่จักรยานยนต์ออกตรวจล่วงหน้าไปแล้วค่ะ
ผู้ตายก็ขี่จักรยานยนต์ตามหลัง
ออกจากโรงพักไปประมาณแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองเพื่อจะไปจุดกลับรถ
ก็ถูกรถเก๋งคันนี้ชนจนเสียชีวิต
นายเทวีวงดีภรรยาของผู้ตายบอกว่ายังทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้นะคะ
เพราะว่ามันเกิดขึ้นรวดเร็วไม่ทันได้ตั้งตัว
พอรู้เรื่องเนี่ยไปที่เกิดเหตุด้วยเหมือนกัน
แต่ไม่กล้ามองร่างสามีเลยทำใจไม่ได้จริง
คือปกติแล้วเนี่ยสามีเป็นคนขับรถระวังมาก
และหลังจากนี้เธอเองบอกว่าต้องแบกรับภาระหนักขึ้น
เพราะว่ารายได้ส่วนใหญ่ก็มาจากหัวหน้าครอบครัวที่เป็นสามีนี่แหละ
ซึ่งก่อนหน้านี้คนขับรถเก๋งก็เข้ามาขอโทษและครอบครัวแล้ว
แล้วก็รับผิดชอบว่าจะจัดค่างานศพให้ค่ะ
ก็บ่มีปัญหาหยังดอก ซอยเหมือนทุกอย่างแหละจ้ะคุยกับเขาเขาก็เว้าง่ายอยู่จ้ะ ส่วนตัวเราเนี่ยรู้สึกว่ายังไงบ้างที่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เสียใจอยู่จ้ะแต่ว่าก็มันได้เป็นไปแล้วจ้ะ มันได้เป็นไปแล้วจักสิเฮ็ดจั่งใด
เขาก็บอกอยากให้มันเปลี่ยนเจ้าของก็บอกอยากให้มันเปลี่ยน
อยากให้มันเสียแม่ก็รับอะไร
มันกระทันหันโหดแม่เมีย
ก็คุยกันดีให้กับเขากับน้ำไม่จริงก็ยังออกมา
ก็ไม่ได้ด่ายังกันพิษยังกัน
ก็ออกมาก็ธรรมดาแล้วก็เห็นงานธรรมดา
เนี่ยค่ะก็บอกว่าก่อนออกจากบ้านก็ยังคุยกันดียังทำกับข้าวให้ทานอยู่เลย
คิดเลยว่าจะเจอกับเหตุการณ์นี้นะคะ
ส่วนนี้คือลูกสาวคนกลางค่ะ
นางสาวสสิทรนะคะก็บอกว่าปกติวันหยุดเทศกาลเนี่ยจะกลับบ้าน
ทำกิจกรรมกันกับครอบครัวเป็นปกติอยู่แล้ว
แต่ช่วงวันหยุดยาวนี้กลายเป็นว่าต้องกลับมาบ้าน

ที่เอาแต่ทำงานไม่ค่อยได้กลับมาเยี่ยมพ่อ
ก็อยากฝากถึงคนขับรถเก่งทุกคนเลยนะคะ
ใช้รถใช้ถนนเนี่ยต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้
เบื้องต้นตำรวจสพนาคาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของ